ข่าวแรกพี่คนนี้เขาบอกว่าเคราะห์ร้ายแต่เช้าเลยออกจากบ้านตีห้าฟ้าก็ยังไม่ค่อยสว่างนัก
ปรากฏว่าถนนมันก็มืดนะครับคุณผู้ชมครับขับรถไปไปชนโครมใหญ่ซ่อมเป็นแสนชนอะไรไปดูฮะ

เฉลยโดยพี่เขาแล้ว ชนล้อยางอะไหล่ ของรถรถใหญ่ครับ โอ้โหรถโยกขึ้นมาแบบนั้นเขาบอกว่าซ่อมเกือบแสน
โอ้โหมืดใครก็มองไม่เห็นผู้สื่อข่าวไปคุยกับเจ้าของคลิปนะฮะแล้วก็ผู้เสียหายคือสิบโทนพนันท่านเป็นทหารประจำกองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่สิบห้าจังหวัดเพชรบุรี
พาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุครับที่ถนนกาญจนาภิเษก สิบโทนพนันเนี่ยท่านเล่าบอกว่าเมื่อเช้าประมาณตีห้าขับรถจะไปนู่นซอยวัดลาดประดุกพอมาถึงที่เกิดเหตุ
เปลี่ยนมาเลนซ้ายโอ้โหยางไหลรถหกล้อครับคุณผู้ชมฮะ ใหญ่แค่ไหนอะ ตกอยู่ในระยะกระชั้นชิดเบรกไม่ทันครับพอลงมาดูนะครับ ค่ะ
อ้าวคันหน้าก็โดนเหมือนกันนะครับคือมีรถจอดอยู่แล้วแล้วน่าจะหนักกว่ารถของเขาซะด้วย
เพราะว่าถึงขั้นถุงลมนิรภัยเนี่ยมันสะเทือนจนทำงานอะ สิบโทนพนันนะครับ
ไปแจ้งความจะหาคนรับผิดชอบเพราะรถของเขาเสียหายหนักกระจังหน้าพังเครื่องยนต์ใต้ท้องรถเสียหาย
ประเมินค่าซ่อม เจ็ดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทต้องมี งานนี้เขาต้องหาคนรับผิดชอบครับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หากได้รับแจ้งควรจะมาจัดการให้เร็วกว่านี้ไม่งั้นเดือดร้อนกันหมดฮะ
คันหน้ามาอย่างเงี้ยแล้วผมต่อท้ายมาอยู่เลนกลางด้วยกันเนี่ย
ทีนี้ก็ขับไปความเร็วประมาณสักแปดสิบเก้าสิบ
อันนี้ก็ผมก็เอาเบี่ยงซ้ายพอเบี่ยงซ้ายปุ๊บนี่เจอเลย
ถ้าถ้าเห็นระยะประมาณสักห้าสิบเมตรร้อยเมตรยังหลบทัน
แต่ตอนนี้คือห้าเมตรนะครับก็คือมันไม่ทันแล้วครับ
ออกออกขวาก็ไม่ได้แล้วมันก็จะหนัก
ของตัวเองทำหล่นแล้วเนี่ยน่าจะต้องออกมารับผิดชอบ
ส่วนที่สองก็คือมันเกิดในเรื่องของช่วงยังไม่สว่างเนี่ย
น่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่แบบมาเก็บหรือว่ายังไงครับ
ไม่แน่ใจว่ามีประชาชนได้แจ้งเหตุหรือเปล่า

ถ้ามีก็น่าจะเข้ามาเก็บเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ โอ้ อันตราย จริงๆค่ะนะคะสองคันที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ อื้อ ฮือโอ้โฮ